ประเดิมเริ่มต้นวันแรกครับรับสมัครสสแบบแบ่งเขตนะฮะ
ทั่วประเทศนะครับ ทางด้านของทีมภูมิใจไทยพรรคนี้เนี่ย ค่ะ
วันนี้คุณอนุทินไม่ได้เดินทางมาที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นนะฮะ
เพราะว่าคุณอนุทินนำทีมไปที่โคราช
ส่งคุณบีพุทธิพงศ์มาแทนในขณะที่ประชาธิปัตย์ครับค่ะ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
มั่นใจการเลือกตั้งครั้งนี้มั่นใจในทุกคะแนนเสียง
เพราะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับทุกภาค
เหนือใต้ออกตกครับ ต่อเนื่องมาอย่าง
ตลอดเลย สี่ ปีนะครับ แล้วก็กระแสตอบรับเนี่ย

กทมมีจำนวนเขตมากที่สุดเลยนะ
เขตเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกันกับจังหวัดอื่นๆเนี่ย
ดูได้จากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว
แม้ว่าผู้สมัครของทางพรรคที่ลงในสนาม
เลือกตั้งผู้ว่ากทมไม่ได้รับเลือกก็ตาม
แต่ถ้าดูคะแนนคือมาเป็นอันดับที่สอง
ดรเอสุชัชวีนะคะ ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
และการเลือกตั้งสกก็ได้มาถึงเก้าที่นั่ง
ที่บ่งบอกว่ามีกระแสตอบรับที่ดีขึ้น
จากการเลือกตั้งสสเมื่อปีหกสอง
เพราะครั้งก่อนนู้นเนี่ยประชาธิปัตย์วืดเลยนะฮะ

พรรคละเก้าประชาธิปัตย์ไม่ได้ทั้งที่เคยเป็นพื้นเพพื้นถิ่นของประชาธิปัตย์อยู่
ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนนี่พูดถึงในพื้นที่กรุงเทพ

คือมีดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ประธานคณะทำงานนโยบายกรทม.
ผนึกกำลังร่วมกันกับมาดามเดียวัฒนยาบุญนาค
ประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองกรุงเทพมหานครด้วย

จากการลงพื้นที่และการทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ย
พี่น้องชาวกรุงเทพก็จะไม่ทิ้งประชาธิปัตย
ประชาธิปัตย์ก็จะไม่ทิ้งพี่น้องชาวกรุงเทพเช่นเดียวกันครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้ผมมั่นใจว่าประชาธิปัตย์เสียงตอบรับดีขึ้นใน

ไม่ว่าจะเป็นในส่วนกรุงเทพมหานครภาคเหนือภาคอีสาน ภาคใต้แล้วก็ภาคกลาง
เพราะว่าจากการที่เราลงพื้นที่มาต่อเนื่อง สี่ ปี
เสียงตอบรับจากประชาชนทุกคนพูดตรงกัน
ในหมู่พวกเราว่าเราสัมผัสได้ว่ากำลังเดินขึ้น
แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับมากขึ้นแน่นอน
กรุงเทพมหานครสัมผัสได้แบบนั้นไหมครับ

ดูได้จากการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.
แม้เราไม่ได้รับเลือกตั้งแต่เรามาที่สองนะครับ
สกเราได้เก้าที่นั่ง
สกอีกเจ็ดที่นั่งแม้ไม่ได้แต่มาที่สอง
อันนี้สะท้อนเสียงตอบรับที่ดีขึ้นนะครับ
ซึ่งผมก็มั่นใจว่าจากการลงพื้นที่
แล้วก็การทำงานต่อเนื่องกับพี่น้องชาวกรุงเทพ

จะช่วยให้เราได้รับเสียงดีขึ้นสนับสนุนมากขึ้น
จากประชาธิปัตย์ค่ะคุณผู้ชมขยบมามาดูภูมิใจไทยกันหน่อยค่ะ
ถึงแม้ว่าวันนี้หัวหน้าพักจะไม่ได้มา
ในการรับสมัครสอสอแบ่งเขตที่ ไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยนะคะ
แต่นี่ค่ะส่งหัวหน้าทีมกรทมภูมิใจไทย

ก็มาเผยถึงนโยบายของพักนะคะว่าเป็นนโยบายที่ทำได้จริง
แล้วก็ตอบโจทย์ประชาชนตอบคำถามประชาชนได้
การเลือกตั้งครั้งนี้ถามคุณบีว่าพร้อมมากขนาดไหน

คือลั่นกองรบพร้อมเต็มที่เดินหน้าแบบเต็มกำลัง
มีทั้งอดีตสสในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็มีผู้สมัครใหม่ที่มีความรู้ความสามารถ

ตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นจุดแข็งมากของทางภูมิใจไทยนะคะ

ทางภูมิใจไทยสามารถสร้างแล้วก็เขียนนโยบายที่ตรงใจ

เอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
แล้วทุกนโยบายทำได้จริง

ก็เลยถามไงว่าคุณบีคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยภูมิใจไทยไม่มีสอสอในกรทมเลยนะ

คุณบีบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยาก
แต่มองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากกว่านะคะ